มีข่าวดีมาบอกนี่ต้องพูดดังหน่อย
เพราะว่าแชร์กันเต็มฟีดเลยเรื่องของราคาน้ำมัน
ตีห้ารอเติมกันได้เลยนะเพราะราคาน้ำมันลดสามบาทต่อลิตร
คุณผู้ชมให้ดูราคาหน้าจอเลยจะได้รอเติมกันตอนเช้านะฮะ
เช็คราคากันไว้ก่อนเลยนะครับ
ก็ปรับราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอลทุกชนิดลง สาม บาทต่อลิตรนะครับ
ส่วนกลุ่มดีเซลทุกชนิดอันนี้ยังคงเดิมอยู่
บางคนบอกโอ้ยก่อนหน้านั้นเกือบทะลุห้าสิบแล้วนะฮะ
ก็ลงกันมาสามบาทเพราะราคาน้ำมันโลกนะ
ถือว่าเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขลงขาลงที่เยอะเป็นประวัติการเหมือนกันนะคะ
เขาเห็นตัวเลขนี้นะ ใช่ฮะแต่หลายคนแชร์กันอยู่
บอกว่าตัวเลขลงวันนี้ ลงสามบาท วันต่อไปจะขึ้นมากกว่าสามบาทหรือเปล่า
โอ้โห ค่ะแต่เอาเป็นว่าวันนี้เหยียบผ่านปั๊มไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเลี้ยวเติม
พรุ่งนี้ค่อยเติม ตีห้าค่ะคุณผู้ชม ตีห้า ค่อยเข้าปั๊มกันนะฮะ
นี่ก็เป็นข่าวที่ต้องรีบแจ้งให้ทราบเลยนะคะ